นพัฒน์ต้องบอกว่าช่วงนี้เห็งปังออกอีเวนต์กันรัวเลยล่ะค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะก็ไปออกอีเวนท์ที่ตอบโจทย์ตัวเองมากจริง
นั่นก็คืองานเกี่ยวกับบ้านเพราะว่ากำลังสร้างบ้านอยู่นะคะ
เป็นงานแบบว่าออกแบบตกแต่งภายในทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละค่ะ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันนะคะทั้งตอนนี้เนี่ยตอนนี้นะคะทั้งน้องนายแล้วก็หวานใจใบเฟิร์นเขากำลังสร้างบ้านกันอยู่ค่ะ
ซึ่งบ้านของใบเฟิร์นเนี่ยเขาเข้าไปอยู่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่บ้านน้องนายเนี่ยยังไม่เสร็จ
จากตอนแรกตอนแรกนะคะที่น้องนายตั้งเป้าจะให้ทันวันเกิดก็คือ ห้า พฤษภาคมนี้นะคะ
ปรากฏว่าก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนเนี่ยบ้านเขาจะเสร็จแล้วนะ

คือกระซิบถามแล้วมันกี่ล้านน้องนายบอกสามสิบ
เพราะว่ามันใหญ่โตมากสามสี่สิบล้านนะคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนความหวานของหนุ่มนายกับใบเฟิร์นนะคะบอกเลยนะคะตอนนี้หวานกันมาก
ถึงแม้ว่ายังไม่เรียกกันว่าแฟนนะคะแต่ถ้าว่างก็ขยันจัดทริปไปเที่ยวกันสองต่อสอง

กันถ่ายรูปให้กันค่ะโดยหนุ่มนายนี่แหละเป็นคนสอนใบเฟิร์นถ่ายนะคะ
เขาก็แซวบอกว่าใบเฟิร์นก็ถ่ายดีนะคะแต่ยังเบอร์อยู่

ใช่ภาพใบเฟิร์นที่ถ่ายเนี่ยค่ะก็คือจะชัดที่นายถ่ายใบเฟิร์นจะชัด

แต่ใบเฟิร์นถ่ายน้องนายจะเบลอ

แต่ที่ไม่ต้องลุ้นนานเลยค่ะก็คืองานคู่ค่ะ

แต่ครั้งต่อไปเนี่ยดูซิฟิลมันจะเป็นยังไง

คือมันจะไม่มีโมเมนต์ที่แบบว่าต่างคนต่างแบบนี้
อันนี้คือเพื่อนกันอันนี้อันนี้งานเก่า แต่ถ้า
พูดตรงเหมือนเป็นแฟนกันแล้วอะ
อารมณ์โดนทรงโดนแซวมองตาเขินกันไปเขินกันมาค่ะ

นะคะขอซ้อมแซวนิดนึง
ก่อนที่จะมีงานคู่กันจะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ
ครับผม ก็ก็ดีครับก็ดีเรื่อยๆ
วันที่แปดมีงานคู่ด้วยครับผม งานคู่ครั้งแรก
เปิดสินค้าหรือว่าเปิดตัวค่ะ เปิดสินค้าครับ

ทรงอย่างแบดเหรอ
รู้ว่าคนนี้เขาจะเก๊กแต่ก็ เราก็สนุกสนุกขำๆครับ
พี่ถามว่าเอาจริงวันที่แปดจะเสียทรงหรือเปล่า
นายก็แบบเขินทรงอย่างแบดหรือเปล่าพี่
แต่เราว่าวันที่แปดเราต้องมีช็อตเขินกันเยอะ ไม่นายก็ใบเฟิร์น

แล้วจะบอกว่าน้องนายเนี่ยเขาเป็นแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ

พี่แจ๊คผมดูทุกข่าวเลยที่พี่เล่า
เออเล่าดีนะพี่ เล่าดีหรือเปล่าเนี่ย

ดีค่ะเราเล่าแบบว่าเป็นคู่รักคู่ลุ้น
ที่แบบหลายคนชื่นชมนะคะด้วยความน่ารัก
พ่อแม่เขาสร้างบ้านใหญ่โตให้ครอบครัวเขาอะ
นี่คือสุดยอดนะคะรอลุ้นค่ะวันที่แปดว่าจะมี
ซีนเด็ดซีนดังซีนแซวซีนอำกันหรือเปล่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะแหมคู่นี้กำลังสดใสเลยนะคุณผู้ชมนะ